เหตุการณ์นี้ถึงขั้นแทงกันเลยอะพอรู้ สาเหตุแล้วปุ๊บ ครับ อ่าฮะ
มันเรื่องนิดเดียวทะเลาะกันเรื่องสายชาร์จคุณผู้ชม
แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่แทงกันจนมีคนบาดเจ็บไปสามนะ
ก็นี่ไงคนแทงเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
ไม่น่าเชื่อเรื่องเล็กน้อยแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงในโครงการบ้านเอื้ออาทรประชาอุทิศนะคะ
ที่พระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ต้องไปเร่งช่วยคนเจ็บก่อน
คนเจ็บเนี่ยมีสามคน มีใครบ้างล่ะ มีชื่อภูลชนะหานสัตว์อายุ ยี่สิบสาม ปี
โดนแทงเขาที่ราวนมข้างขวาแผลหนึ่งแล้วน้องของภูลชนะเนี่ย
วัชระอายุยี่สิบสองปีก็โดนแทงมีแผลที่คอ
แล้วก็ที่มือซ้ายมีรอยถลอกด้วย ใช่ค่ะ สองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะฮะ
คุณชนะกับวัชระนะฮะ ส่วนอีกคนนึงค่ะคือจิรายุทธ์
ซองรำอายุยี่สิบปีโดนแทงเข้าที่ราวนมข้างขวาเนี่ย
หนึ่งแผล อันนี้เป็นน้องเมียของนายภูลชนะ
อันนี้ต้องลำดับญาติกันให้ดีนะจริงเขาเป็นญาติกันหมดนะ
ใช่ค่ะแล้วใครจะคิดล่ะว่ามาก่อเหตุแบบนี้
นี่ตอนที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะเจออาวุธที่ใช้ก็คือมีดปลายแหลมสองเล่ม
แล้วดูห้องพักด้านหลังที่เป็นห้องครัวเนี่ยก็ไปเจอน้ำกระท่อม
เจออุปกรณ์ต้มน้ำกระท่อม คุณผู้ชมความสัมพันธ์เนี่ย
นายภูลชนะเนี่ยนะเป็นสามีของนางสาวสาสิปภาสาสิภา
แล้วจิรายุทธ์เนี่ยก็เป็นน้องชายของศศิภา
ส่วนวัชระเป็นน้องของภูลชนะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกพอ
พอเขามีความสัมพันธ์กันแบบนี้ละอ่านี่นี่นี่
ทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเป็นผังให้คุณผู้ชมได้เห็น
แล้วถามว่าแทงกันทำไมอะตัวจิรายุทธ์เนี่ย
เขาไปทะเลาะกับพี่สาวคือศาสิภานั่นแหละ ใช่ฮะ
ทะเลาะกันเรื่องสายชาร์จ ใช่ พี่น้องทะเลาะกันเองนะ
เพราะอะไรเพราะว่าพี่สาวกลับเข้ามาถึงบ้าน
ปรากฏว่าเจอสายชาร์จโทรศัพท์ที่เสียบปลั๊กอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าถูกตัดหัวเรามีภาพนี่ไงคุณ
คือเสียบอยู่เนี่ยนะฮะแต่เอ้าใครมาตัดหัวตรงที่จะไปเสียบกับโทรศัพท์เนี่ย
ที่เรากลมไว้พี่สาวก็เลยคิดว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนมาตัด
นี่ไงทีนี้พี่สาวกับน้องชายเลยทะเลาะกัน ครับ
แล้วระหว่างนั้นที่พี่สาวกับน้องชายทะเลาะกันนะ
ตัวสามีของศาสิภาคือเอาง่ายเป็นพี่เขยนั่นแหละ

เอ้ามาภูชนะไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องชายของภูชนะด้วย
ก็คือวัชระนั่นเองเห็นว่าเมียตัวเองกำลังทะเลาะกับน้องชายอยู่ใช่ไหม
กลายเป็นการโต้เถียงกันแล้วก็ทะเลาะกัน

แล้วทั้งสามคนทีนี้ค่ะมันก็ชุนละมุนกันหน่อยนะ
คือมีการท้าทายกันอยู่นอกห้องพักนะคุณนะ
ระหว่างตัวพี่เขยกับน้องเมียนะฮะ
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาหลังจากทะเลาะเรื่องสายชาร์จโทรศัพท์
ปรากฏว่าตัวของน้องเมียนะคุณไปคว้ามีดมาสองเล่ม
แล้วก็ไล่แทงไล่ฟันทั้งนายภูลชนะและนายวัชระพี่น้องคู่นี้
คุณดูมีดสองเล่มเนี่ยมีดขาวเล่มหนึ่งมีดดำเล่มหนึ่ง
ปรากฏว่าไอ้มีดใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้
ละมุนวุ่นวายกันไปหมดสุดท้ายเจ็บทั้งสามคนล่ะครับ
นี่ไงจิรายุทธ์คนที่ไปเอามีดมาตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ลองฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะเห็นตอนต่อยกันผมตะโกนบอกเฮ้ยพอแล้ว
พี่น้องกันมันก็หยุดพอมัน
ทีนี้คุณผู้ชมทะเลาะกันเองแล้วกลายเป็นว่าเจ็บกันไปทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องคุมตัวไว้แหละแล้วก็มาสอบปากคำเพิ่ม

หามขึ้นเปรย์ขนาดนี้ยังสอบปากคำไม่ได้
อันนี้นายวัชระนะคุณนะนายวัชระยังมีบาดแผลไม่มากนัก
เป็นบาดแผลที่คอซ้ายและมือซ้ายที่มีรอยถลอก
ก็ยังพอจะให้ข้อมูลกับทางนักข่าวได้นะครับ
บอกโอ้โหตอนแรกเขาขัดใจกันเรื่องของการตัดสายชาร์จโทรศัพท์
และสุดท้ายจีรายุทธ์เอามีดมาสองมือสองไม้เลยนะ
แล้วก็แทงทั้งสองด้ามสองเล่มเลยนะฮะ
ทั่งจะมาไล่แทงกันจนมีการแย่งกัน
และนายจีรายุทธ์ที่เอามีดมาทั้งสองเล่มเนี่ย
ก็ถูกแทงกลับเข้าที่ราวนมข้างขวาบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่ถ้าเกิดดูผังที่หน้าจอคุณผู้ชมจะเข้าใจขึ้น
จิรายุเนี่ยเป็นน้องของศาสิภาเห็นไหมแล้วทะเลาะกันเรื่องสายชาร์จ
แล้วหลังจากนั้นข้างล่างข้างล่างคือภูลชนะเป็นสามีของศาสิภา
คุณชนะก็มีน้องชายคือวัชระทีนี้ค่ะทั้งจิรายุทธ์ที่เป็นน้องชาย
แล้วก็ภูลชนะที่เป็นสามีรวมถึงวัชระน้องภูชนะ
ก็ทะเลาะกันจนเจ็บทั้งหมดเลย
เพื่อนบ้านบอกไม่น่าเชื่อนะคือเขาเป็นญาติกัน
แล้วก็น่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กนี่แหละฮะ

ก็คือเรื่องของใครไปตัดสายชาร์จโทรศัพท์นะฮะ